ราม่าละกันนะคะไม่หยุดไม่หย่อนจริง
สำหรับโปรเจกต์ค่ะว่ายน้ำข้ามโขง
ของพระเอกใจกล้าโตโน่นั่นเองนะคะ

น้องนิชาเนี่ยก็ขอแบบไปผ่อนคลายอารมณ์ก็แล้วกัน

ช่วงนี้เข้ากับบรรยากาศพอดีเลยเออ
ปิ้งย่างนะคะแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วย
พูดคุยกับแฟนค่ะแล้วมันมีประโยคเด็ดประโยคนึง
โตโน่เนี่ยถามนิชาว่าน้องอายไหมที่คบกับพี่เนี่ย
เออนะคะก่อนที่นิชาตอบว่าอายอะไร
เราเนี่ยไม่ได้บังคับใครมาทำมาช่วยได้ก็ช่วยไป
ทำเอาโตโน่เนี่ยยิ้มแก้มปีไปเลยคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้เราเจอน้องนิชาในงานบวงสวงเปิดตัวหนังใหม่ สิบสี่ อีกครั้ง
ของค่ายสหมงคลฟิล์มค่ะคือน้องเนี่ยเปิดใจกับพี่นักข่าวว่าเอาจริงพี่
วันนั้นเนี่ยก็จำไม่ได้ว่าตอบพี่โตโน่ไปว่ายังไงบ้าง
ส่วนตัวค่ะที่ได้ติดตามข่าวเนี่ยแล้วก็เห็นการทำงานของทีมพี่โตโน่
เชื่อมั่นเหลือเกินว่าภารกิจครั้งนี้ไม่มีทางล่มแน่นอน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
นิชาก็เชื่อเหมือนกันนะว่าพี่โตโน่จะไม่ฝืน
หรือว่าจะไม่ดันทุรังแน่นอน
ส่วนคอมเมนต์แล้วก็กระแสสังคมค่ะที่มาต่อว่าหลากหลายเหลือเกิน
เรื่องนี้ห้ามความคิดใครไม่ได้จริง
แค่อยากให้มองที่ความตั้งใจของพี่โตโน่นะคะ
ในส่วนของนิชาค่ะก็ให้กำลังใจเต็มที่นั่นแหละ
แล้วก็เตรียมตัวไปรำถวายต่อหน้าองค์พญานาคริมแม่น้ำโขงด้วย
แล้วก็เชื่อว่าพ่อปู่จะคุ้มครองให้พี่โตโน่ปลอดภัยค่ะ
คือจริงๆเป็นการรำบูชาองค์พญานาคอะค่ะ
เคารพบูชาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็ส่วนตัวหนูเองด้วยหนูก็อยากลำบูชาองค์พญานาคอยู่แล้วด้วย
คือตอนนี้ถ้าเป็นตามสภาพอากาศ ที่เช็คแล้วอะมันสามารถเกิดขึ้นได้ที่เช็คมาแล้ว
แต่ว่าถ้าแบบอุบิเหตุขึ้นมาแล้วตอนนั้นมันมันโหดจริง ๆ อะไรเงี้ยเราหยุดอยู่แล้วค่ะ
ไม่ฝืนเราเราไม่ได้ไม่ได้แบบอยากช่วยคนจนพวกเราเสี่ยงกัน

แต่ก็ตอบประมาณว่าก็ไม่อายแบบอายทำไมอะไรอย่างนี้

ค่ะ ก็ถามน้องด้วยนะคะวันนั้นกินแบบว่าปิ้งย่างเป็นไงบ้างหวานไหมน้องก็ เขินนั่นแหละ นี่ ดู
อยู่ตอนที่เขาไลฟ์พี่โตโน่ก็บอกว่าสั่งมาสั่งเก่งกินให้หมดด้วย
ไม่ใช่ว่าพอสั่งมากินไม่หมดหน้าที่กินคือพี่โตโน่ต้องคีบต่ออีกนะ

น่ารักดีนะคู่นี้นะคะไม่องค์ไม่อายหรอกก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะคะ
ตุลาเนาะพี่โตโน่ไปไหว้ค่ะ